ส่วนวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะจับตาดูให้ดีนะคะ
สำหรับไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างผู้ประกอบอาชีพอิสระต่าง
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ลูกจ้างก็คือการที่นายจ้างสั่งให้พักงาน
พักงานกี่เดือนอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะส่วนอาชีพอิสระก็คือถูกเลิกงานต่าง
ได้รับผลกระทบพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะที่จะต้องไปลงทะเบียนใน
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ก็เปิดเผยถึงความพร้อมของมาตรการชดเชยรายได้ลูกจ้างของสถานประกอบการ
ที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
มาตรการเงินเยียวยาเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ที่ได้รายละเอียดไปเบื้องต้น
ก็คือรายละ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือน
ลงทะเบียนพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ
ขอให้ผู้ที่มาลงทะเบียนควรใช้โทรศัพท์มือถือ
ที่สามารถสื่อสารติดต่อกับผู้ลงทะเบียนได้
ก็คือจะต้องใช้เบอร์ที่ใช้ปัจจุบันนี้นะ
อย่าไปเอาเบอร์เก่าหรือคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเบอร์ใหม่
คือมันมั่วไม่ได้นะคะเอาเบอร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้
เพราะถ้าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะส่งข้อความไปตามเบอร์นี้
เป็นการยืนยันการลงทะเบียนส่วนขั้นตอนนะคะ
หลักฐานเตรียมอะไรบ้างเตรียมตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลประกอบอาชีพต่างๆ
อันนี้อาจจะขอย้อนนะคะขอจากบริษัทที่เราทำงานมา
ข้อที่สองข้อมูลบริษัทนายจ้างกรณีที่เป็นผู้ที่มีนายจ้างเนี่ยนะคะ
ส่วนข้อสามปัญหาความเดือดร้อนต่าง
เตรียมข้อมูลให้ดีโดยเฉพาะการพิมพ์
เรียบเรียงข้อมูลให้ดีว่าเราได้รับผลกระทบอย่างไร
ปกติแล้วได้เงินอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้เราไม่มีรายได้
เราจะต้องรับผิดชอบใครบ้างคือเขียนบรรยายได้เลยนะคะ
ข้อนี้นะคะแต่จะต้องเขียนอย่างเข้าใจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้อ่านและจะได้ตรวจสอบนะคะ
ส่วนการจ่ายเงินจะโอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์สองช่องทาง หนึ่ง
หมายเลขพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์ขออภัยนะคะที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น
ส่วนข้อสองที่จะโอนเงินเข้าให้บัญชีธนาคารนะคะ
ซึ่งสามธนาคารของรัฐที่เข้าร่วมโครงการคือ
ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
หรือธกสแนะนำง่ายๆนะคะพร้อมเพย์ตอนนี้สมัครรอไว้เลยนะคะง่ายที่สุดนะคะ
โดยนายอุตมะสาวนายนค่ะยังบอกอีกว่าการลงทะเบียนย้ำแบบนี้นะคะ
แม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกแน่นอนคนแห่ไปลงทะเบียน
แต่การลงทะเบียนเขาไม่ได้จำกัดระยะเวลานะคะ
และไม่ได้จำกัดจำนวนคนด้วยซึ่งก่อนหน้านี้มีข้อมูลบอกว่าสามล้านคน
คนตกอกตกใจฉันจะเป็นหนึ่งในสามล้านไหมกลัวมากเนี่ยนะคะ
ไม่จำกัดเวลา สอง ไม่จำกัดจำนวนคนนะคะ
ดังนั้นอยากให้ประชาชนที่เข้าข่ายไม่จำเป็นต้องแข่งกันลงทะเบียนนะคะ
เพราะว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเป็นการอำนวยความสะดวกเต็มที่จริงค่ะ
ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์แล้ว
ระบบจะจ่ายเงินเยียวยาแบบปุ๊บปั๊บเลยภายในเจ็ดวันทำการ
ถ้าตรวจสอบผ่านนะตรวจสอบผ่าน ใช่ค่ะ ค่ะ นะ คุณสมบัติรับเลย ห้าพัน บาท
สำหรับผู้มีสิทธิ์มาลงทะเบียนนะคะต้องประกอบอาชีพอิสระ
ข้อมูลดังนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยนะคะเป็นใครบ้างมองดูตัวเองซิ
อาชีพอิสระเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าหาเปร่แผงลอยแท็กซี่
มอเตอร์ไซค์รับจ้างได้หมดที่มาอยู่ในฐานข้อมูลของประกันสังคม
บางคนเป็นห่วงเนี่ยนะคะใครที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลประกันสังคม
ไม่ต้องห่วงไปลงทะเบียนอย่างที่บอกนั่นแหละเขียนบรรยายให้ดี
ว่าเราได้รับผลกระทบอย่างไรนะคะ ข้อต่อมาจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี
ส่วนที่เกินหกสิบปียังสามารถลงทะเบียนได้เพราะว่าบางรายหกสิบปี
ยังทำอาชีพอยู่นะคะส่วนกรณีที่มีการออกข่าวไปทางโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นการประกาศของธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินที่ระบุว่า
ไม่รับลงทะเบียนให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือผู้สูงอายุ
ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรสวัสดิการบัตรคนจน
ลงทะเบียนได้ทั้งนั้นเพราะตอนนี้ถือว่าคุณเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่มีอาชีพอิสระหรือที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันตนของประกันสังคมเนี่ย
พรุ่งนี้เป็นวันแรกที่จะเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากรัฐ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแข่งกันลงทะเบียนถ้าเกิดว่าใครผ่านเกณฑ์ได้ทุกคน
ไม่ได้มีการจำกัดจำนวนที่บอกว่าสามล้านคนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
ตรวจสอบให้ดีเอกสารให้ครบรับรองได้